ไปดูหมึกประหลาดที่กระบี่บ้าง
เขาบอกว่าหมึกยักษ์หายากสีแดงตัวนี้
มันโผล่มาหลังเกาะปอดะเนี่ยครับ
ตัวสีแดงทั้งตัวเลยนะฮะ
นักวิชาการเรียกมันว่าหมึกไดมอนด
ไม่ได้ย้อมสีนะคะ ไม่ได้ย้อมสีหายาก
เคยเจอครั้งหนึ่งแล้วล่ะแต่เมื่อสามสิบปีก่อนนู้น ว้าว
เป็นที่ฮือฮาในกลุ่มผู้ประกอบการนำเที่ยวนะครับ
เมื่อนักท่องเที่ยวเจอหมึกตัวสีแดงขนาดใหญ่ยาวประมาณสองฟุต
หนักกว่าสองกิโลกรัมเนี่ยโผล่ขึ้นมาบริเวณน้ำตื้นบนอ่าวบูหยา
หลังเกาะปอดะตะบนอ่าวนางอำเภอเมืองจังหวัดกระบี่
โดยนักท่องเที่ยวต่างถ่ายรูปไว้เป็นที่ละลึก
เนื่องจากไม่เคยเห็นมาก่อนนะครับจากนั้นก็ปล่อยลงกลางทะเลไป
พี่อภิวัตรเหลืองอ่อนอายุ สามสิบหก ปี เจ้าของบริษัทนำเที่ยวกระบี่จิงเฉิง
ซึ่งเป็นผู้ที่นำหมึกยักษ์ไปปล่อยลงกลางทะเล
เล่าบอกว่าเจอหมึกตัวดังกล่าวนะครับเมื่อประมาณกลางเดือนตุลาคมที่ผ่านมา
ขณะนำนักท่องเที่ยวเนี่ยไปดำน้ำตื้นที่บริเวณอ่าวบูหยา
ซึ่งอยู่ด้านหลังเกาะปอดะไอ้หมึกตัวนี้นะครับตัวสีแดงเลยนะแดงทั้งตัวเลย
ว่ายน้ำอยู่บริเวณน้ำตื้นที่ชายหาด
เขาทำบริษัททัวร์มากว่าสิบปีเพิ่งจะเคยเห็นเป็นครั้งแรก
ที่ผ่านมาเคยเห็นแต่ในสารคดีญี่ปุ่น
หลังจากที่ทุกคนถ่ายภาพกันเรียบร้อยแล้วแล้วก็นำหมึกยักษ์เนี่ยไปปล่อยกลางทะเล
ห่างจากชายหาดอ่าวบูหยาเนี่ยไปประมาณหนึ่งร้อยเมตรนะครับ

ทางวิชาการดรอนุวัฒน์ณฑีวัฒนา
ท่านเป็นผู้เชี่ยวชาญของกรมทรัพยากรทางทะเลและชายฝั่ง
ระบุว่าหมึกตัวดังกล่าวเป็นหมึกไดมอนด์นะครับ
เป็นหมึกที่อาศัยอยู่ในทะเลลึกเขตร้อนหรือว่าเขตอบอุ่น
ที่พบเนี่ยน่าจะยังเล็กอยู่นะส่วนตัวใหญ่โอ้โหใหญ่กว่านี้อีกเหรอ
ใหญ่กว่านี้เนี่ยยาว สองถึงสาม เมตรได้นะครับ ซึ่งในประเทศไทยนะครับ โอ้โห
เคยพบ ครั้งแรกที่ฝั่งทะเลอันดามันภูเก็ต สามสิบ ปีก่อน
ส่วนที่ฝั่งอ่าวไทยยังไม่มีรายงานพบหมึกดังกล่าวแบบนี้
แต่หมึกชนิดนี้เนี่ยชาวประมงนะครับชาวประมงญี่ปุ่น
จะนิยมจับเป็นสัตว์เศรษฐกิจ แสดงว่ามันกินได้เหรอ? อืม
ใช่น่าจะทานได้นะสัตว์เศรษฐกิจหมึกไดมอนด์
น่าจะแพงอยู่ นะครับ ค่ะ